ดูเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูน
แม่แบกลูกพิการที่เป็นอมภาษณ์
ไปแจ้งความกับ ทางด้านตำรวจ ครับ
เพราะว่าลูกวัยสามสิบห้าปีถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
คุณผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณแม่ก็ให้การกับตำรวจค่ะ
บอกว่าคนที่ข่มขืนลูกสาววัยสามสิบห้าปีเนี่ย
แล้วลูกสาวเป็นอมภาษณ์ด้วย

คนที่ทำคนที่ก่อเหตุคือสามีใหม่
นายจำเนียนอายุหกสิบสี่ปี
แล้วก็อาศัยจังหวะที่แม่ออกไปทำงาน
พ่อที่เป็นพ่อสามีใหม่เข้ามาข่มขืนลูกสาวในบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ แปด ตุลาไปจนถึง สิบ ตุลา
แล้วก็ขู่ลูกสาวด้วยนะว่าห้ามบอกใคร
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการกระทำชำราวลูกเรื่อยมาค่ะ
เล่าให้กับแม่ฟังว่าโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน
ซึ่งแม่ก็พยายามที่จะไปเค้นถามความจริงกับสามีใหม่
แต่ก็ถูกปฏิเสธมาตลอดนะคะ
แล้วก็ช่วงที่เดินออกไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือ

จังหวะนั้นได้ยินสามีใหม่กำลังข่มขู่ลูกสาวอยู่เลย
คือเหมือนกับสามีใหม่บอกว่า
ให้ไปบอกแม่นะว่าเนี่ยไม่ได้ถูกข่มขืน
พอเธอได้ยินแบบนั้นก็เลยรู้
เลยวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะพาลูกสาววัยสามสิบห้าปีเนี่ย
ไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้พาเข้าแจ้งความ
แม่บอกด้วยนะคะว่าหลังจากที่สามีเก่าเสียชีวิต
ก็มาอยู่กับสามีใหม่คือนายจำเนียนผู้ก่อเหตุ

แล้วพออยู่ด้วยหกเดือน
สามีใหม่ก็มีพฤติกรรมชอบข่มขู่
แล้วเคยไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักมาแล้วรอบหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนลูกสาวที่ป่วยเป็นอมภาษณ์
ก็เคยเป็นเจ้าหญิงนิทรานานถึงสิบปี
แล้วเริ่มจะมาพูดได้เมื่อปีห้าเจ็ดเองคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาตัวเธอก็ทำงานเลี้ยงสามีใหม่

สามีใหม่จะมาก่อเหตุเรื่องแบบนี้ขึ้น
ตำรวจก็เลยนำตัวลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมะนัง
ก็พบร่องรอยการถูกข่มขืนจริงนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยขอสารอนุมัติหมายจับ

ก็คือนายจำเนียนตอนที่หลบหนีอยู่ที่บ้านญาติ

ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายจำเนียน
คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลที่อายุกว่า สิบห้า ปี
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนื่องจากไปพบอาวุธปืนลูกซองยาวที่บ้านพักของนายจำเนียนผู้ต้องหา
ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีการคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูน